พาคุณผู้ชมไปที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมกันหน่อยนะคะ
ขอความร่วมมือช่วยเหลือครอบครัวนี้หน่อยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้น้องน่าสงสารมาก
พ่อแม่ตกงานค่ะไม่มีงานทำ
จนกระทั่งตอนนี้ไม่มีเงินแม้จะไปซื้อนมผงให้ลูกกินนะคะ
น้องเด็กอายุเจ็ดขวบเท่านั้นน้องพิการซ้ำซ้อนตอนนี้
แต่ว่าล่าสุดค่ะประหลัดอำเภอกำแพงแสนลงพื้นที่ไปให้การช่วยเหลือแล้วนะคะ
แต่ใครที่บอกว่าอยากช่วยเหลือเพิ่มเติมก็ได้นะคะเดี๋ยวเราฝากหมายเลขโทรศัพท์ให้ค่ะ
นำโดยว่าที่ร้อยตรีศิระบุญแทนประหลัดอำเภอกำแพงแสนค่ะ
ลงพื้นที่ไปที่โครงการเคหะชุมชนและบริการชุมชนจังหวัดนครปฐมนะคะ
ไปให้ความช่วยเหลือครอบครัวนี้
ซึ่งประกอบไปด้วยพ่อแม่มีอาชีพรับจ้างลูกสาว

น้องเป็นผู้ป่วยพิการซ้ำซ้อนป่วยด้วยโรค
เส้นเลือดหัวใจตีบหัวใจพิการเพดานโว

แม่ของน้องเล่าบอกว่าลูกสาวพิการมาแต่กำเนิด
แล้วก็ใช้สิทธิ์ประกันสุขภาพทั่วหน้า สามสิบ บาทก็คือบัตรทอง

ก่อนหน้านี้ก็ต้องใช้ออกซิเจนในการหายใจตลอดเวลา
แต่เพิ่งจะถอดออกไปเมื่อปีที่แล้ว
แต่ก็ต้องเตรียมถังออกซิเจนไว้ตลอดเวลาด้วยนะคะ

แม่บอกด้วยนะคะว่าตัวแม่เองกับสามีเนี่ยเคยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไก่
แต่ว่าขายไม่ค่อยดีหรอกเงินทุนก็เลยร่อยหล่อลง
จนต้องเลิกกิจการไปกระทั่งพอมาเจอวิกฤตโควิดซ้ำไปอีก
ก็เลยทำให้ตัวเธอแล้วก็สามีเนี่ยไม่มีงานทำไม่มีแม้กระทั่งเงินเนี่ย
จะไปซื้อนมผงมาเลี้ยงลูกสาววัยเจ็ดขวบ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่แล้วนะคะ
หลัดอำเภอกำแพงแสนนำเงินสดไปมอบให้สองพันบาท
ถุงยางชีพมอบให้กับครอบครัวนี้เป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นไปก่อน
แล้วก็หลังจากนี้จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือต่อไปโดยเฉพาะพมนะคะกระทรวง
การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ส่วนนี้ค่ะคุณผู้ชมเบอร์โทรศัพท์นะคะ
หลายคนถามเข้ามาบอกว่าอยากช่วยเหลือก็โทรไปสอบถามได้นะคะ
ให้ความช่วยเหลือคนกันได้คนไทยไม่ทิ้งกันนะ